เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียล
เช้าวันนี้น้องเฟื่องจะมาตรวจสอบเรื่องราวในโลกโซเทียลเช่นเคยค่ะ
อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมนะคะวันนี้วันเข้าพรรษา

มีข่าวมาอัปเดตบนโลกโซเชียลเช่นเคย

ข่าวแรกเป็นข่าวที่ทำเอาคนรักต้นไม้คนรักป่าไม้เนี่ย
ต้องออกมาช่วยกันแชร์เรื่องนี้ไปใหญ่เลยนะคะ
เพราะเขาบอกว่ามีกระแสมาว่าจะมีการไปตัดไม้สัก
เพื่อนำไม้ไปทำรัฐสภาแห่งใหม่
ก็ตอนนี้กำลังตรวจสอบกันอยู่นะคะ
แฟนเพจชมรมคนรักต้นไม้ค่ะได้แชร์เรื่องร้องเรียน
เกี่ยวกับแผนการตัดต้นศักดิ์เพื่อเอาไปทำอาคารรัฐสภาแห่งใหม่
โดยระบุว่าที่ผ่านมามีพี่น้องชาวเชียงใหม่เนี่ย
ฝากให้ช่วยตรวจสอบแผนการตัดต้นศักประมาณ สองพัน ต้น
ในเขตป่าสงวนเขื่อนแม่กวงแถวถ้ำหินย้อยนะคะ
เพื่อที่จะนำไปสร้างรัฐสภา
เหตุการณ์นี้เนี่ยก็ทำให้ชาวจังหวัดเชียงใหม่เกิดความไม่สบายใจค่ะ
เพราะว่าต้องการที่จะอนุรักษ์ธรรมชาติเอาไว้
เลยนำข้อมูลพร้อมกับภาพถ่ายออกมาแชร์ให้เกิดกระแสในโลกโซเชียล
เขาบอกว่าขอแรงนักข่าวหรือว่าคนที่สนใจเนี่ย
ตรวจสอบต่อให้หน่อยเพราะว่าลำพังชาวบ้านทำอะไรไม่ได้นะคะ
ก็มีการแชร์ต่อกันอย่างแพร่หลายแล้วค่ะ
แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตด้วยว่าโครงการตัดไม้สักนี้จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
เพราะว่าตามภาพที่เห็นนี้บนต้นไม้สักนะคะมีการทำเครื่องหมายสีแดงที่จะตัดแล้ว
จึงช่วยให้กันช่วยกันเนี่ยบอกให้ตรวจสอบเรื่องนี้โดยด่วนนะคะ
โพสต์นี้ก็ถูกแชร์ออกไปค่ะ ปรากฏว่ามีแฟนเพจของนักอนุรักษ์
ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะคะ
ส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยกับการตัดต้นศักดิ์จำนวนนี้
ถึงแม้จะเป็นป่าปลูกก็ตามค่ะ เพราะเห็นว่าปัญหาภัยแล้งที่ผ่านมามีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น จึงขอให้อนุรักษ์ธรรม
เพราะการก่อสร้างรัฐสภาเป็นเรื่องของบริษัทรับเหมาเอกชน
ไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับต้นศักดิ์ที่ปลูกเอาไว้ค่ะ

เบื้องต้นได้รับรายงานว่าไม้สักดังกล่าว
เป็นไม้สักในแปลงปลูกป่า
โดยองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้หรือออป.
เป็นผู้ได้รับอนุญาตใช้พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
ป่าขุนแม่กวงเพื่อปลูกสร้างสวนป่าศักดิ์
แล้วก็มีการสอบถามไปยังผู้จัดการออปเชียงใหม่ด้วยนะคะ
ทราบว่าการก่อสร้างรัฐสภานั้นผู้รับเหมาต้องการไม้สักกลม
เส้นผ่านศูนย์กลาง แปด นิ้วจำนวนมาก

แล้วก็ได้สำรวจไม้สักที่ได้ขนาดตามความต้องการแล้ว
แต่ขณะนี้เนี่ยยังไม่มีการดำเนินการใดเกี่ยวกับการตัดไม้สักนะคะ

ประกอบกับชาวบ้านต้องการอนุรักษ์ไม้สักเอาไว้
ซึ่งการที่จะขออนุญาตใช้พื้นที่ในป่าสงวน
ก็ต้องได้รับความเห็นจากท้องถิ่นในพื้นที่ก่อน
ซึ่งถ้าทางกรมป่าไม้มีความคืบหน้ายังไงจะแจ้งต่อไปนะคะ
แน่นอนทีมข่าวของเราก็จะเกาะติดเรื่องนี้
จะนำเสนอเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ

เตรียมจะตัดแต่ยังไม่ได้ตัดนะคะ

ใช่ค่ะด่วนมากพาดหัวแบบนี้เลย
คือประมาณว่าไหนก็อุตส่าห์ปลูก
และใช้เวลาหลายปีนะคะที่จะโตเท่านี้

เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์ภัยแล้งก็รุนแรงมากขึ้นนะ